ตลอดตลาด
ขนาดนี้เนี่ยโอ้โหกะลำปลีอุ้ย

อ๋อโอเค ผักงามงามเนาะคุณผู้ชม
เนาะว่าไหมนี่ไม่ได้มาตั้งนานดูแปลงผักของดิฉันสิจ๊ะ
โตสวยขนาดนี้ได้เวลาเก็บแล้วจ้า
แต่ก่อนอื่นเลยก่อนเก็บเนี่ยดิฉันขอพาไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันก่อนนะ
มาดูกันเลยราคาของเนื้อสัตว์วันนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
มาเลยราคาหมูเนื้อแดงวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองจ้า
ไปเช็คราคาของเห็ดในช่วงปลายฝนแบบนี้กันบ้างเนาะ
ฟางหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

แล้วก็เห็ดเข็มทองวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ